คุณผู้ชมมาดูเรื่องของการช่วยชีวิตสัตว์ป่าหน่อยนะคะ
เป็นเก้งตัวเต็มวัยแล้วอยู่ที่โคราช
เพราะว่าเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติทัพลานไปช่วย
เนื่องจากเก้งตัวนี้ค่ะมันไปติดบ่วงดักสัตว์ของนายพราน
แล้วดูสิคะเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติทัพลานที่ปราจีนบุรีเนี่ยนะคะ
นำโดยนายเริงชัยถาวรพรมหัวหน้าหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติทับลานที่ สิบสี่ คลองน้ำมัน
ลงพื้นที่ไปเลยค่ะบริเวณท้ายหมู่บ้านหนองแคทราย
ตำบลลำเพียกอำเภอคอนบุรีที่โคราชเนี่ยนะคะ
ชาวบ้านเขาแจ้งมาบอกเจ้าหน้าที่มาช่วยหน่อย
เก้งน่ะมันติดบ่วง ดัก สัตว์ ของนายพรานเขา ก็ทรง สวยดีเนาะ
แล้วตอนไปถึงเจอสภาพแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
พบเป็นเก้งหม้อเพศผู้ตัวโตเต็มวัยแล้วนะคะ
หนักประมาณสิบห้ากิโลกรัมร้องด้วยความเจ็บปวดนะคะ
เพราะว่าถูกลวดเป็นบ่วงสลิงดักสัตว์เนี่ย
มันรัดบริเวณข้อเท้าขวาด้านหน้า
แล้วเก้งตัวนี้มันก็พยายามจะดึงขาออกมาจากลวดนะคะ

โดยการใช้ผ้าปิดตามันก่อน
แล้วก็ช่วยกันคลายลวดสลิงออกจากข้อเท้า
แล้วนำเก้งตัวนี้กลับไปปฐมพยาบาล
เขตจัดการอุทยานแห่งชาติทัพลานที่สามคลองน้ำมัน
เมื่อมันหายดีแล้วก็จะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปนะคะ
ด้านนายสมศักดิ์กาญจนคตหัวหน้าเขตจัดการอุทยานแห่งชาติทับลานที่

ว่าที่ผ่านมามีการลาดตระเวนมีการตรวจพบพวกอุปกรณ์ดักสัตว์
ในเขตอุทยานบ่อยครั้งเหลือเกิน

บริเวณรอยต่อระหว่างพื้นที่ทำกินของชาวบ้าน

และป่าสงวนแห่งชาติป่าคอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมา
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องมีการไปเก็บกู้พวกอุปกรณ์ดักสัตว์เป็นระยะเลยนะคะ
เชื่อว่ายังมีพรานบางกลุ่มพยายามจะลักลอบดักสัตว์ล่าสัตว์ป่า
เจ้าหน้าที่ก็พยายามประชาสัมพันธ์ขอความร่วมมือกับชาวบ้านมาตลอดนะคะ
ให้ช่วยกันสอดส่องดูแลไม่ให้กลุ่มพรานล่าสัตว์เข้ามาล่าสัตว์ป่าแบบนี้นะคะ